ตามความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปแล้วสำหรับกรณีพ่อค้าขายของออนไลน์ที่เกี่ยวกับเรื่องของรถแต่งรถจักรยานยนต์แต่งต่างๆเนี่ยนะคะ
ขับรถไปกับแฟนสาวตั้งใจว่าจะเอาของไปส่งให้กับลูกค้าคือลูกค้าเขานัดรับช่วงประมาณสักหัวค่ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้จังหวะที่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งเนี่ยขับมาเทียบ
พอขับมาประกบคู่ปุ๊บเนี่ยนะคะ คนที่นั่งข้างคนขับรถกระจกลง แล้วก็เอาปืนลูกซองเนี่ยกระหน่ำยิงเลย ซึ่งผู้ชายที่เป็นพ่อค้าออนไลน์เนี่ยนะคะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หน้าหายไปทั้งแถบเลย ตัวเนี่ยพรุนไปหมดเลยนะคะ ส่วนผู้หญิงแฟนสาวที่มาด้วยกันได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
กรณีนี้จับตัวผู้ต้องหาได้แล้วสามคนนะคะอาวุธก็มีทั้งปืนลูกซองยาวปืนพกแล้วก็รถยนต์เนี่ยก็คือจับได้หมดเลย
ผู้เสียชีวิตคือนายเกษมสรรวงประดิษฐ์ค่ะ ส่วนแฟนสาวที่บาดเจ็บคือนางสาวลลิตาปรีชาวุฒิพงศ์
เมื่อวานนี้พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็มาแถลงผลการจับกลุ่มนะคะ ผู้ต้องหาทั้งสามคนเมื่อสักครู่นี้
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุเป็นเพราะว่าทะเลาะกับพ่อค้าขายออนไลน์คนนี้มีเรื่องกันมาวันก่อนวันเกิดเหตุ
ตำรวจก็คุมตัวทั้งสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ซึ่งทั้งสามคนก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ก็ดักรอไว้แล้วล่ะแล้วก็พอจังหวะเห็นรถสีเหลืองของผู้ตายขับมาเนี่ย
เขาก็เอารถยนต์สีขาวขับไปตีคู่จากนั้นคนที่นั่งข้างคนขับรถกระจกลง
แล้วก็เอาปืนลูกซองยาวยิงทะลุกระจกรถผู้ตายฝั่งคนขับเข้าไป

ผู้ต้องหาอีกคนที่นั่งอยู่ข้างหลังฝั่งข้างคนขับ
ก็ลดกระจกลงเหมือนกันแล้วเอาปืนพกยิงใส่เข้าไปอีก
รวมทั้งหมดใช้ปืนสองกระบอกปืนพกกระบอกหนึ่งลูกซองยาวกระบอกหนึ่งยิงกันไปเจ็ดนัดค่ะ
ตำรวจทำแผนเสร็จนะคะก็คุมตัวทั้งสามคนเนี่ยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงหนึ่งในผู้ต้องหาที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันหน่อยค่ะ

ไม่เกี่ยวกับผมแต่ผมก็เข้าไปมีส่วนด้วย
ก็รับโทษพร้อมกับเพื่อนเลยก็แล้วกันนะคะ

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรหรือจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ
ข้อหาที่กลับมาทั้งหมดนี้หนักมากนะคะ
โทษก็คือสูงสุดเลยนะฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยใช่ครับ

ตำรวจนำตัวหนึ่งในผู้ต้องหาไปค้นของกลางที่ห้องเช่า
จะไปหาปืนปรากฏไปเจอยาบ้า
มียาบ้าอยู่หมื่นเม็ดเลยค่ะซ่อนอยู่ในห้องเช่า

แล้วก็ต้องแยกดำเนินคดีในส่วนของยาเสพติดไปอีกหนึ่งข้อหาด้วย
นอกจากนี้จากการสืบสวนพบว่า
ลูกค้าที่สั่งซื้อของกับนายเกษมสรรที่นัดมารับของ
นั่นก็น่าจะเป็นนกต่อที่กลุ่มสามคนได้จ้างมาด้วย
ซึ่งนกต่อเนี่ยตำรวจเขาบอกว่ามีสองคนเป็นเยาวชน
ตอนนี้กันเอาไว้เป็นพยานเรียบร้อยแล้วนะคะ